เป็นอุบัติเหตุรถชนกันถึงห้าคันรวด
บริเวณถนนบายพลัสเลี่ยงเมืองชนบุรี
จากนั้นยังพุ่งไปชนรถขายไก่ย่างที่อยู่ข้างทาง
ได้รับความเสียหายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บถึงหกคนนะคะบ้า
เบื้องต้นก็คิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการมีรถเสีย
แล้วไปจอดอยู่ข้างทางทางด้านขวามือ

ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุอื่นๆจากรายงานค่ะ
ท่อนไม้เสียบกระจกทะลุเข้ามาถึงห้องโดยสาร และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีรถเก๋งสองคันรถกระบะหนึ่งคัน
และรถบรรทุกอีกหนึ่งคันถูกชนได้รับความเสียหายจอดอยู่ในที่เกิดเหตุ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด หก คน
ทำให้รถยกสไลด์ของตำรวจทางหลวงที่ขับตามหลังมาต้องเบรกกระทันหัน
จากนั้นรถบรรทุกสิบล้อจึงพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ทำให้รถสไลด์ถลายไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร
แล้วพุ่งชนร้านส้มตำไก่ย่างข้างทางพังยับเยิน วิ่งเขารถเขาจอดเสียอยู่ผมวิ่งมาชนตูดเขาอะเพราะว่ามันมากันหลายคันมากต่างคนต่างโยกผมโยกไปแล้วมันโยกไม่ทัน ก็เลยชนตูมแล้วคันสิบล้อนั่นก็แล้วก็ชนกับอีกคัน
โชคดีที่เจ้าของร้านและลูกค้ากระโดดหนีได้ทัน

ตำรวจรอให้เจ้าของรถทั้งห้าคันที่ได้รับบาดเจ็บออกจากโรงพยาบาล
จึงจะเรียกไปสอบปากคำอีกครั้ง

ตัดทางเข้าช่วยเหลือนายทองจันทร์อักษรอายุหกสิบปี
คนขับรถสิบล้อบรรทุกน้ำเสียที่ติดอยู่ภายในรถ
หลังเสียหลักพลิกคว่ำบริเวณหน้าวัดสร้างแค่อำเภอหนองหาน
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่านายทองจันทร์เสียชีวิตแล้ว

หลังจากนายทองจันทร์รับน้ำจากฝ่ายห้วยทรายจนเต็มถัง

จู่รถกลับถอยหลังลงข้างทาง

ทับคนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัย
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุบนถนนสายตราดแหลมงอบ
บริเวณบ้านแหลมมะขามอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
จอดอยู่ริมถนนในสภาพห้องโดยสารถูกไฟไหม้
และใต้ท้องรถพบรถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคัน
ใกล้กันพบศพนักเรียนชายชั้นม๔
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดนอนอยู่กลางถนน
และมีเด็กนักเรียนชายหญิงรุ่นเดียวกันอีกเจ็ดคน
ได้รับบาดเจ็บในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน
ตำรวจสอบสวนทราบว่ารถกระบะคันนี้กำลังไปขายของที่เกาะช้าง
โดยขับตามหลังรถจักรยานยนต์คู่กรณี
ที่มีเด็กนักเรียนนั่งซ้อนกันมาหลายคน

จู่หมวกกันน็อกรถจักรยานยนต์กระเด็นหล่นลงจากรถ
คนขับขี่จึงเลี้ยวกลับกระทันหัน
ทำให้รถกระบะพุ่งชนท้ายอย่างจัง
แล้วลากรถจักรยานยนต์และคนขับขี่ไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร

รถทั้งสองคันได้รับความเสียหาย